มาดูที่นี่บ้างครับบ่อน้ำรูปทรงประหลาดที่ภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ
อ้าวนี่ครับคุณผู้ชมมีโอกาสต้องไปนะใครที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาค

คนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเพิ่งจะพบเจอจุดนี้ไม่นานเท่าไหร่
ซึ่งบริเวณนี้ตั้งอยู่ที่ถ้ำนาคาเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาลนั่นเอง

เรียกเธอว่าถ้าเป็นบ้านนะหัวกระดายไม่แห้ง
จริงขึ้นลงขึ้นลงกันเป็นว่าเล่นครับ
สถานที่แห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งดินแดนพญานาค
เพราะมีหินรูปร่างประหลาดคล้ายกับพญานาค
เช่นเห็นรูปรูปพญานาคนะ
แล้วก็หัวรูปที่เป็นหัวพญานาคขึ้น
บางที่เขาว่ากันว่าเป็นหัวงูเลย
แล้วบอกว่ามีคนไปเจอกับบ่อน้ำลักษณะคล้ายกับดวงตาของพญานาค

ถ้าจะดูให้เหมือน เออ
ลักษณะมันกลมลีได้รูป
แล้วก็ชั้นมันลึกคล้ายกับดวงตา
คือถ้าถ่ายจากภาพลักษณะแบบนี้
แล้วน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ก็จะดูเหมือนดวงตาจริง
ผิวน้ำมันสะท้อนกับพระอาทิตย์มันก็จะดูเหมือนแววตาปิ่งเปล่งประกายออกมา
มีโอกาสลองไปกันดูคุณผู้ชมครับ
เขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาลไปแล้วดีนะ
บอกเลยว่าพนักงานไทยรัฐของเราไปกันเยอะ
จริงโดยเฉพาะฝ่ายเซลล์การตลาดเขาก็ไปกัน

เขาไปเพื่อจะแบบว่าได้โชคได้ลาบกลับมาไง

ก็อยากจะไปเหมือนกันเอาคุณรู้เรื่องดิฉันด้วยเหรอ
รู้เรื่องทุกคนยกเว้นเรื่องตัวเองอันนี้ไม่รู้

ก็เป็นแบบว่าความเชื่อของแต่ละบุคคลว่ากันไป